ละค่ะเมื่อวานนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนนะคะน่าจะได้ติดตามข่าว
หลายคนพอทราบข่าวก็ตกใจเ สียดาย เออช็อกเลยนะคะ ใช่ ช็อกอะ
คือก่อนหน้านี้มันก็มีกระแสข่าวแหละว่าเอ๊ะทั้งคู่เนี่ยดูเหมือนกับว่าจะเลิกรากันหรือเปล่าไม่ค่อยมีการโพสต์ภาพองค์ภาพคู่อะไรแบบนี้ออกมานะคะล่าสุดก็เป็นการยืนยันเมื่อวานนี้ว่าทั้งคู่เนี่ยได้ปิดฉากรักลงไปแล้ววันนี้ค่ะ
รัฐก็เลยรวบตึงที่มาที่ไปของการยุติความสัมพันธ์ในครั้งนี้
รวมไปถึงเส้นทางความรักของทั้งคู่มาฝากคุณผู้ชมติดตามจากรายงานค่ะ ท่ามกลางข่าวลือแพร่สะพัดว่าวงการบันเทิงจะมีข่าวของคู่รักดาราเลิกเงียบทยอยเป็นข่าวออกมาหลายต่อหลายคู่แต่เชื่อว่าแฟนคลับ
ที่ติดตามเส้นทางความรักของนางเอกหน้าหวานปรางกัณรา
และแรปเปอร์หนุ่มสุดฮอตอย่างโต้งทูพี
คงไม่มีใครคาดคิดว่าจะเป็นคู่รักมาราทอนคู่นี้
ที่เพิ่งมีข่าวคุกข่าวขอแต่งงานกันไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมา
แต่ข่าวลือค่อยชัดเจนขึ้นเรื่อย
เมื่อสังเกตความเคลื่อนไหวของทั้งคู่กับไร้เงาความหวาน
ผิดกับการเป็นคู่รักที่กำลังจะมีข่าวดี
กระทั่งเริ่มมีคนสังเกตเห็นว่าโต้งและปราง
ก่อนจะกลับมากดติดตามกันอีกครั้ง

ตอนนั้นแฟนคลับยังพอใจชื้น
หวังว่าทั้งคู่อาจจะระหองระแหงกันจริง
แต่คงไม่ถึงขนาดเลิกรากันตามข่าวลือที่มีมาเป็นระยะ
บอกว่ารู้สึกทราบซึ้งทุกช่วงเวลาที่มีแฟนสาวอยู่ในชีวิต
และมันจะเป็นเช่นนั้นตลอดไป
แต่แล้วข้อความดังกล่าวก็ทำเอาชาวเน็ตเสียงแตก
พากันตีความว่าภายใต้ข้อความนี้
เป็นการบอกรักหรือบอกลากันแน่
กระทั่งในที่สุดเมื่อวานนี้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐออนไลน
ได้รับการยืนยันจากแหล่งข่าวใกล้ชิด
ว่าคู่รักสิบปีโต้งปรางปิดฉากลงแล้ว
และยืนยันว่าการเลิกกันของทั้งคู่ไร้มือที่สาม
แต่เป็นปัญหาในเรื่องของการใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนกัน
สุดท้ายก็ถึงจุดที่ต้องบอกลาจากกันทั้งที่ยังรัก

โต้งและปรางเริ่มสารความสัมพันธ์จากการเป็นเพื่อนของเพื่อน
ทั้งคู่คบกันตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย
และพอดูใจกันได้ประมาณสี่ปี

มีหน้าที่การงานที่ทำให้การใช้ชีวิตห่างจากกันไปเรื่อยๆ
สุดท้ายทั้งคู่ตัดสินใจเลิกรากัน

ทั้งคู่มีโอกาสได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง

และทำให้ตัดสินใจกลับมาคบหากันอีกรอบ
ทั้งคู่จับมือกันฝ่าฟันมาจนถึงปีที่สิบ
โต้งมอบเพลงอย่าหายไปไหนอีกเลย
เป็นของขวัญให้กับแฟนสาว
เพลงความหมายหวานซึ้งที่ตั้งใจขอบคุณที่มีปรางอยู่ในชีวิต
ขอบคุณที่อดทนและให้อภัยตัวเขาที่ทำอะไรผิดพลาดอยู่บ่อยครั้ง
ขอบคุณเธอที่ยังอยู่ตรงนี้ ก่อนจะตามมาด้วยโมเมนต์สุดประทับใจ
เมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว
ต้องทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอปรางแต่งงานที่นิวยอร์ก

และนางเอกจะเป็นใครไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่ปรางกัณรัน
แต่สุดท้ายความรักไปไม่ถึงวันวิวาที่ทั้งคู่เคยวาดฝันกันเอาไว้

เหลือไว้เพียงความทรงจำที่สวยงาม

แต่ว่าถึงแม้ว่าความสัมพันธ์เขาจะยุติลง
มันก็ยังมีมิตรภาพที่ดีเกิดขึ้นแล้วมันก็เป็นช่วงเวลาดีๆช่วงเวลาหนึ่งเหมือนกันนะ ใช่ค่ะ เสียดาย
บอกไปว่าสิบปีก็เส้นทางก็มีแต่เรื่องราวดีที่น่าจดจำด้วยเช่นเดียวกันนะคะ